แล้วค่ะ เอ้าเราไปดูหน่อยนะฮะ
เอาชุดใหญ่ห้าวัดห้าจังหวัดกันเลย
เริ่มกันที่วัดหนองโมกอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับชาวบ้านเนี่ยไปขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่เด็กสร้างวัดหนองโมกกุม
เทพเมืองกำแพงที่ชาวบ้านร่วมกันจัดสร้างมาตั้งถวายไว้ที่วัดนะครับ

สมใจกันไปหลายคนครับก็เลยต้องเอาชุดทหารของเล่นประทัดของเส้นไหว้
มาถวายไม่ขาดสายแล้วครับงวดนี้ก็รวมตัวกันมาขอเลขอีกครั้งหนึ่ง
ได้ทั้งเลขหางประทัดได้ทั้งเลขจากทูปเสี่ยงทาย
ซึ่งทุกคนเชื่อว่าจะเป็นเลขนำโชคอย่างแน่นอนครับ
ค่ะไปต่อกันที่วัดอาจารย์แป๊ะกันเลยนะคะ
สว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมโอ้โหนี่ค่ะ
ญาติโยมสาธุชนไปกันเยอะเลยนะคะสาธุสาธุค่ะ
อาจารย์แป๊ะค่ะเจ้าอาวาสวัดนะคะทำพิธีเปิดคุมทรัพย์
รับโชคเปิดโชครับทรัพย์เสริมมงคลชีวิต
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะให้กับคนที่มาร่วมงาน
โดยแต่ละคนก็นำเครื่องบูชามาถวายทั้งกล้วยน้ำว้าไข่ไก่สด
ดอกไม้สดเมื่อเสร็จพิธีต่างก็แยกย้ายค่ะ
ไม่ใช่กลับบ้านนะไปขอโชคขอลาบอธิษฐานจิต
จับบ่วงนาคบาทคุณนี่ไงบ่วงนาคบาทแบบนี้ค่ะ
แลกเปลี่ยนเงินขวัญถุงหรือใครถนัดตีเป็นตัวเลข
ก็นู่นนะคะไปอ่างน้ำมนต์ส่องน้ำตาเทียน นะ ครับ
หน้าองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐมมาค่ะ
ก็ส่องกันไปส่องกันมานะคะ
แล้วแต่โชคแต่ลาบของแต่ละคนใครได้เลขอะไร
นั่นแหละนิมิตกันเอง ค่ะ ถูกต้อง นะครับ
ขยับไปที่อำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏกันหน่อยวัดสังคาราม
เขามีพิธีบวงสวงเรือแม่ย่าอุมาร
หรือว่าไม้ตะเคียนทองคู่ใจหลวงพ่อปลื้ม
หลังจากที่เข้าไปเข้าฝันชาวบ้านนะ
ช่วยขุดขึ้นมาหน่อยนี่นะฉันอยู่ในแม่น้ำน้อยนะ

แล้วก็ให้โชคให้ลาบชาวบ้านรับทรัพย์ก้อนโตหลักล้านกันไป
บรรยากาศก็คึกคักสิครับนะปากต่อปากปากต่อปากไป
พอทำพิธียกขึ้นมาโอ้ยชาวบ้านกว่าสองร้อยคนนะเข้าไป
แม่ย่าอุมาก็มาเข้าสิงร่างร่างทรง
แล้วก็ร่ายรำชูมือเป็นเลขสี่นิ้วบ้างห้านิ้วบ้าง

พอโชว์นิ้วมาชาวบ้านก็เฮกันเข้าไป
แล้วแต่คนจะเห็นกันหลังจากเสร็จก็กรูเข้าไป
ส่องน้ำตาเทียนเอาโทรศัพท์มือถือส่องที่โรงที่เรือกันไป
เป็นเรือแม่ย่าอุมานี่แหละนะฮะก็ตีกันไปแล้ว
แต่คนจะชอบนะตามศรัทธาแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกัน
ส่วนที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
นายสนอโชคแย้มวัด ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ
เป็นชาวจังหวัดตากที่ได้รับโชคจากคู่มารไอ้ไข่เหนือ
เป็นรางวัลที่สองเนี่ยนะฮะงวดที่ผ่านมาสองฉบับสี่แสนเหนาะๆครับ
มากับญาติมากับเพื่อนกว่าสี่สิบคนครับ
มาร่วมขบวนกลองยาวแห่ถวายกุมารไอ้ไข่เหนือ
แล้วยังมีหัวหมูเก้าหัวไก่เก้าตัวผลไม้เก้าอย่าง
ทหารรูปปั้นไก่ชนหนึ่งคู่
แล้วก็จุดประทัดอีกหนึ่งแสนนัดแก้บนให้ไอ้ไข่อีกด้วยครับ
โดยหางเลขประทัดเดี๋ยวท่านต้องดูกันเอาเองนะครับ
แต่เขาบอกว่าได้โชคแล้วก็จะเอาไปเสี่ยงโชคต่อครับ
อ่าปิดท้ายนะคะเรียนว่าคุณไม่เคยไป
เคยไปไหม ในงานพิธียกดาบที่ไหนฮะ
ไม่เคย งานพิธียกดาบจัดขึ้นเป็นครั้งแรกจ้า
มันมีที่มาและที่ไปนะสำหรับพิธีนี้นะคะ
ไปที่วัดดงสลาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยเขาจัดพิธียกดาบถวายหลวงพ่อขุนด่านค่ะพระประธานประจำอุโบสถมหาอุดขนาดหน้า
สิบหกศอกสูงยี่สิบศอกนะคะพิธีนี้อย่างที่บอกไปจัดขึ้นครั้งแรกหลังจากที่ดูฟังนะคะจุดเริ่มต้นของพิธี
ลูกศิษย์คนหนึ่งเขาเจอปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
กระทบต่ออาชีพการงานการเงินหลวงพ่อขุนด่านได้มานิมิตในฝันบอกว่า
ถ้าอยากฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ให้นำดาบมาถวายหลวงพ่อ
เขาตัดสินใจเลยค่ะไม่รีรอและไม่รอรีนะคะ
ให้ช่างตีดาบอรัญยิกยาวสามเมตรมาถวายหนึ่งคู่
หลังจากนั้นแม่เจ้าจริงด้วยธุรกิจดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
จากนั้นก็มีชาวบ้านเนี่ยเอาล่ะเอาบ้าง
มาบนบานสารกล่าวด้วยการนำดาบมาถวาย
ถ้าเกิดว่าสำเร็จดังใจหวังนะคะ
ก็เลยสุดท้ายจัดพิธียกดาบถวายหลวงพ่อขุนด่านขึ้นค่ะ
หลังเสร็จพิธีชาวบ้านก็ไม่พลาดนะคะ
ที่จะส่องหาเลขเด็ดและครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย
ทำไมในดาบมีเลขเยอะจังเมื่อกี้
จริงเหรอ เออ นะฮะเห็นกันอีกแล้ว